ส่วนการแข่งขันวอเล็กบอลหญิงรุ่นอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีวันนี้นะครับ
เป็นการแข่งขันในรายการชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย

ไทยเจอกับจีนเจ้าภาพซึ่งก็สู้กันได้แบบสนุกสูสี
สุดท้ายสาวไทยต้านไม่อยู่แพ้ไปแบบหุดหวิดสามต่อสองเซตครับ

ทีมยุคชนหญิงไทยชุดน้ำเงินพบกับจีนเจ้าภาพ

นะครับเพราะว่าไทยในกลุ่มของไทยนั้นรอบแรกมีเพียงแค่ทีมเดียวครับ
เซตแรกนะครับจีนชนะไปก่อน ยี่สิบห้าต่อสิบสี่
จากนั้นไทยงัดฟอร์มเก่งนะครับใช้เกมรูปแบบผสมผสาน
ซึ่งก็ได้ประพัดศรกองอุดมเป็นตัวหลัก
รวมถึงบอลเร็วที่หนักหน่วงจากอุตสาดาเวิร์นนะครับ
และลูกเสิร์ฟที่ไว้ใจได้ของปิยรัตน์บุตรดาวงก็ชนะไปได้บ้างนะครับ
และ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด นะครับ
ก็แซงขึ้นมาเป็นสองต่อหนึ่งเซตช่วงนี้ถือว่ามีโอกาสแล้วนะครับ
แต่ว่าเซตที่สี่จีนกลับมาเล่นได้อย่างเด็ดขาดแล้วก็แน่นอนขึ้นนะครับ
ชนะไปได้อีก ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ ก็ตีเสมอเป็น สองต่อสอง เซต
ต้องลุ้นถึงเซตดีกาเซตสุดท้ายตัดสินกันนะครับ
ซึ่งในช่วงเซตที่ห้าครับจริงไทยก็มีโอกาสนะครับ
นำอยู่ถึง สิบสองต่อสิบ แต่ว่าจีนนั้นมีจุดเปลี่ยนนะครับ
ส่งทางด้านสู้หลูเหยาลงมาเสิร์ฟจนได้สองแต้มติดเสมอที่ สิบสองต่อ
และจังหวะสำคัญคือปียรัฐบุตรดาวงผู้ทำคะแนนสูงสุด ยี่สิบสาม แต้ม
ตีไปติดบล็อกของจีนนะครับแล้วก็มาโดนตัวปิยรัฐออกไป
ทำให้จีนแซงนำสิบสองต่อสิบสามนะครับ
สิบสาม สรุปแล้วจีนชนะไทยไป สามต่อสอง เซตนะครับ
ซึ่งรอบรองชนะเลิศหากไปถึงจุดนั้นได้
ไทยก็มีโอกาสเจอกับญี่ปุ่นแชมป์เก่าที่เคยพบกัน
ในรอบชิงชนะเลิศครั้งที่แล้วครับ

นายจรรย์เนียมทัพทิมหัวหน้าผู้ฝึกสอน
ชมลูกทีมว่าเล่นได้ดีกว่าทุกนัดที่ผ่านมา
และสู้กับจีนได้แบบไม่เกรงกลัวนะครับ

หากเล่นได้เหมือนวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นเข้ารอบสี่ทีมนะครับ

ชิงช้ำโลกต่อที่อาเจนติน่าในเดือนมิถุนายน
แต่ก็ย้ำนะครับว่าต้องไม่ประมาท
ทีมชาติไทยครับจะได้พัก หนึ่ง วันก่อนลงแข่งขันรอบ แปด ทีมสุดท้ายในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้
ซึ่งไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะนำภาพการแข่งขันมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามนะครับในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีติดตามกันได้นะครับ